ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องเตือนภัยค่ะแพร่ขนานยนต์นะคะแพร่ที่แบบข้ามฟากอะ
รับคนเอารถก็ลงได้รถยนต์รถจักรยานยนต์ลงไปในเหมือนกับเรือเฟอรี่อะนะคะ
ที่สมุทรปราการค่ะปรากฏว่าคนคงเยอะอะโอ้เยอะฮะ
แล้วมันเบียดกันอะ เพราะว่าเช้าเช้าเย็นเย็นช่วงเดินทางทำงานเนี่ย
โหเยอะเลยอะที่เนี้ย อ๋อเหรอ มีคนร่วงตกลงไปในน้ำ
แล้วรถจักรยานยนต์ก็ร่วงตกลงไปด้วยอะค่ะเขาก็เลยเตือนภัยกันว่า
ระวังนะเวลาขึ้นแบบแพร่ขนานยนต์แบบนี้นะคะ
ชาวบ้านกับตำรวจภูทรพระประแดงค่ะก็ต้องช่วยนะคะ

พร้อมรถจักรยานยนต์ของเขาเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวาน
แม่น้ำเจ้าพระยาริมตลิ่งทางขึ้นลงแพรขนานยนต์นะคะ
หน้าสถานีตำรวจภูทรพระประแดงที่จังหวัดสมุทรปราการ
กว่าจะช่วยขึ้นมาได้ครึ่งชั่วโมงอะค่ะ

หมายเลขทะเบียนเจ็ดกไก่คควายสี่เจ็ดสี่ศูนย์กรุงเทพ

แล้วคนที่ตกลงไปก็คือนายอดีศรลิ้มเจริญ

เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยทำงานอยู่ย่านทุ่งครุ
ก็ต้องขึ้นแพร่ขนานยนต์ตรงนี้ประจำ
ช่วงเกิดเหตุกำลังเอารถจักรยานยนต์ขึ้นแพร่
จู่บิ๊กไบท์มาเบียด

บิ๊กไบท์มาเบียดโอ้ยเขาตกลงไปในน้ำทั้งคนทั้งรถอะค่ะ รถใหญ่มันเบียดบิ๊กไบค์ใหญ่มันเบียด ใช่แล้วเขา มาผมก็ พี่เขาขึ้นมาก่อนแล้วบิ๊กไบค์เขาเสียบขึ้นมาก่อนแล้วแล้วบิ๊กไบค์เขาเสียบตามมาผมก็ อ๋อ อ๋อพี่ เฉียวไหมเฉียวกันไหมมีการเฉียว
วันนี้คุณลำดวนนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่บริเวณทางเทียบแพรขนันยนต์ทางขึ้นลงอะค่ะ
ก็ไปคุยกับคนขับเรือที่เห็นเหตุการณ์

เขาบอกว่าแพร่จะรับน้ำหนักได้ไม่จำกัด

เหรอคะไม่รู้สิมันควรจะต้องจำกัด
เขาบอกว่าคือคงจะคิดว่ามันไม่จำกัดอะ
รถจักรยานยนต์อะไรเอ่ยมันเลยเยอะมาก

คือเที่ยวนึงคุณขึ้นได้เต็มที่เลยจนกว่าที่มันจะเต็ม

คือบอกไม่จำกัดน้ำหนักคือขึ้นไปเถอะเท่าที่เท่าที่จะอยู่ได้อะ

แล้วแฮนด์รถจักรยานยนต์มันเกี่ยวกัน
ก็เลยร่วงลงไปคันหนึ่งทั้งคนทั้งรถ

เช้าเมื่อวานค่ะครับแพร่ขนานยนต์ก็มีรถจักรยานยนต์เยอะเลยนะคะ
ก็จอดรอเบียดกันอยู่แบบเนี้ยค่ะอืมรถของผู้เสียหายเนี่ย
อยู่ริมทางขึ้นพอดีมีบิ๊กไบท์มาเบียด
รถของผู้เสียหายก็เลยเสียหลักนี่ เบียดนิดเดียวบางทีเกี่ยวนิดเดียว
มันร่วงเลยนะครับตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
ตรงนั้นสูงประมาณสองเมตรได้นะคะเป็นช่วงน้ำลง
จังหวะจะขึ้นฝั่ง ใช่คนก็เลยมาช่วยอะค่ะ
ขึ้นมาพร้อมกันหลายคันคือว่าเบียดกันนะ
ก็พุ่งลงนี่เลยคือเสียที่เสียหลักก็พุ่งลงนี่เลย

มันมีเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยไหมคะ มันก็ไม่ไม่

มีนานนานครั้ง แล้วเมื่อวานที่ตกลงไปมันมีเอ่อเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บอะไรไหม ไม่

มีแต่รถนะ มีแต่รถ
รถมันต้องเอาไปล้างล้างเครื่อง ล้างเครื่องถ่ายน้ำมัน
ก็เขาขึ้นมาหลายหลายคันเนี่ยขึ้นมาแบบ
ขึ้นมาทีบางทีก็สามสี่คันเรียงกันขึ้นมาอย่างนี้
พอดีแฮนด์เกี่ยวกันแฮนด์เกี่ยวกันก็พุ่งนี่เลย
คือคนที่ตกลงไปเนี่ยนายอดีศรเขาก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก
แต่เขาก็อยากจะเตือนภัยไงว่าก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
ช่วงเช้าเมื่อวานเป็นช่วงน้ำลงพอดี
เขาเลยบอกว่าไม่รู้ถ้าเป็นช่วงจังหวะอื่นที่น้ำขึ้นน้ำลึกกว่านี้
น้ำเชี่ยวกว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะอันตรายถึงขั้นแบบเออจมน้ำได้
เพราะว่ากว่าจะช่วยดึงขึ้นมาได้ครึ่งชั่วโมงนะไม่ใช่ง่ายนะ

อ่า คือมอเตอร์ไซค์เห็นอย่างเงี้ยมันก็หนักอะ รถเสียไหม
ก็ไปต่อได้เราต้องไปซ่อมอะไรหน่อยค่ะ

นั้นหน้าถนนวิภาวดีเนี่ยหน้าตึกไทยรัฐมีคลองปลาปลาอยู่ก็ตกไปคัน

ช่างพ่งช่างภาพโปรดิวเซอร์เราก็ไปยืนดูกันแต่ไม่ช่วยผม
ผมนี่ก็ไปช่วยอยู่ดึงขึ้นมาใช่